แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของน้องต้นข้าวจากจังหวัดชัยนาทนะครับจะมาฟังเฉลยไปพร้อมๆกับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับว่าจะสามารถได้เงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่ถ้าตอบคำถามถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านรวมทั้งดูไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับก็เอาใจช่วย หลายๆคนเป็นกำลังใจให้

นี่ก็คือน้ำใจของเราที่เรามีส่วนร่วมด้วยนะครับ
อะครอบครัวเราพร้อมแล้วเนาะ

ถ้าพร้อมแล้ว ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง ต้นข้าวเลยไหม

ดนตรีนะครับคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ โน้ตตัวใด ที่ไม่ได้อยู่ในเพลงนี้

น้องต้นข้าวเลือกตอบ ตัวเลือกที่สองซึ่งเป็นคำตอบที่

ข้อมูลดังที่เห็นตามภาพนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือ ตัวฟาไม่มี ในเพลงเพลงนี้นะฮะ
เพราะฉะนั้นครอบครัวน้องต้นข้าวได้ทุนไปต่อชีวิตตอนนี้ ห้าพัน บาท
มาฟังเฉลยกันข้อต่อไป
เหลืออีกสามข้อด้วยกันนะครับว่าจะสามารถได้ทุนไปต่อชีวิต๑ล้านบาทหรือไม่
เอาใจช่วยครอบครัวน้องต้นข้าวกันนะครับเพราะว่าครอบครัวน้องยังลำบากจริงนะครับ
เฉลยจากเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวครับ

จากภาพคือนกชนิดใด

ย่าเฉิมเลือกตอบตัวเลือกที่สามนกตะกลุ่มซึ่งเป็นคำตอบที่

แล้วเราไปลุ้นเงินแสนและเงินล้านกันต่อในข้อต่อไปครับ

เพราะว่าจากภาพที่เห็นนั้นนะครับ
จริงแล้วคือนกอีมู

ตอนนี้โอกาสลุ้นเงินล้านนั้นคงจะหมดไป
แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินหมื่นและเงินแสนกับข้อที่เหลือ
ก็ภาวนากันนะครับว่าขอให้ตอบให้ถูกทั้งหมด
เพราะว่าจะได้ลุ้นเงินแสนกลับไปบ้านครับ
มาฟังเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องหลังล็อกเคสต้าครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ที่สอง
ซึ่งพี่เปียเลือกตอบรูปที่สอง

รูปที่หนึ่งนะครับก็คือรูปของน้องเมธันสุขขาวนะครับ
ซึ่งก็คือลูกสาวของคุณชัดชัยสุขาวดี
หรือคุณหลังล็อกเคสต้านั่นเองนะครับ
เหลืออีกหนึ่งข้อขอให้ได้เงินหมื่นกลับไปบ้าน

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ ร่างกายเมื่อได้รับแสงแดดสามารถสังเคราะห์วิตามินชนิดใดได้

หนึ่งหมื่นหรือไม่หมื่นลุ้น ผิดครับ ต้นข้าววิตามิน

บาทก็จะไป ซื้ออุปกรณ์เรียนของหลานก่อน แล้วก็จะใช้หนี้เขาเล็กน้อยที่เขายืมเข้ามา ให้ค่าโน่นค่านี่ค่าไฟมั่งอะไรมั่ง
เงินห้าพันบาทเนี่ยสำหรับใครบางคน
สำหรับฉันมีค่าเยอะเลย
เพราะฉันเดี๋ยวจะได้ไปใช้หนี้เขาที่
ขอยืมเขาให้หลานทำรายงานมั่งอะไรมั่ง
บางทีทำจากศาลไม่ทัน
เงินผู้สูงอายุออกก็ให้ค่ารถเขามั่งอะไรมั่ง
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีของครอบครัว
ของน้องต้นข้าวเอาไว้นะครับ
เพราะว่าผมเชื่อครับว่ายังมีหลายคนที่
พร้อมในเรื่องของกำลังทรัพย์

คุณย่าบ้านก็จะถูกยึดไปแล้วนะครับ

เงินที่จะไปกินโรงเรียนก็แทบจะไม่มี
แล้วอนาคตสำหรับการศึกษาของเด็กสองคนนี้

ถามว่าผมเกรงใจไหมผมเกรงใจนะ

กราบขอบพระคุณผ่านรายการเกมต่อชีวิตไว้ด้วย
วันนี้ขอบใจมากนะลูกนะ

ถ้าท่านมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ เพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ Facebook เกมต่อชีวิต พบกับผมและคำถาม สี่ ข้อ ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านบาททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลาทุ่ม สิบห้า นาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับ ปกติได้เงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อหนึ่งเดือนครับ ได้มาจากย่า แต่วันนี้ได้ทุนไป ห้าพัน บาทครับ ถือว่ามากที่สุดแล้ว ผมสัญญาว่าผมจะดูย่าพ่อและน้องให้ดีที่สุดครับ